วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเช็คดวงกันหน่อยกับสามนักษัตรที่ดวงจะมาฟ้าจะเปิดหลังตรุษจีนนี้
มีราศีไหนกันบ้างตามหมอไก่พอพาทินีไปกันเลย

สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
วันนี้ค่ะหมอไก่จะมาเช็คดวงสามปีนักศาสตร์ที่ดวงมาฟ้าเปิดหลังจากตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
เรียกได้ว่าเฮงรับปีนักศัตริย์ใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะเวลาเข้าสู่ปีนักศัตริย์ใหม่ค่ะดวงชะตาของทุกคนก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
โดยเฉพาะสามปีนักษัตริย์ที่กำลังจะกล่าวดังต่อไปนี้นะคะเรียกได้ว่าดวงเฮงหนักมากค่ะไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ
ปีนักศัตริย์แรกนะคะคือคนที่เกิดในปีมะเส็งค่ะสำหรับคนที่เกิดในปีมะเส็งนะคะอย่าให้พูดถึงในช่วงชีวิตที่ผ่านมาเลยค่ะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตดราม่าเหมือนละครหลังข่าวเลยนะคะ เพราะคนที่เกิดในปีมะเสงเนี่ยต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาอะไรมากมาย
หวังอะไรก็ไม่ค่อยที่จะสมหวังสักเท่าไหร่นะคะ แต่พอเข้าสู่ช่วงตรุษจีนค่ะ ดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเส็งเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยฟื้นคืนสภาพใหม่อีกครั้งนะคะ เรียกได้ว่าดีกว่าเดิมแบบหลายเท่าตัวเลยค่ะ
แล้วคนที่เกิดในปีมะเส็งนะคะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องที่คุณเนี่ยกำลังปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือว่าในเรื่องของการเงินก็สมหวังทุกประการค่ะ
ต่อมาก็คือคนที่เกิดในปีมะเมียค่ะสำหรับคนที่เกิดในปีมะเมียนะคะเรียกได้ว่าดวงดีแบบ full version นะคะ
ทั้งในเรื่องของการงานการเงินรวมไปถึงในเรื่องของความรักนะคะก็มีโอกาสที่จะสมหวังค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเรียกได้ว่ามีความโดดเด่นอย่างมากๆเลยค่ะ
ทั้งทั้งที่คนอื่นนะคะเงียบมากเลยแต่ว่าคนที่เกิดในปีมะเมียเนี่ยเรียกได้ว่าฟาดความสำเร็จเพียบนะคะ
คนที่เกิดในปีมะเมียเนี่ยเรียกได้ว่าดวงดีแบบสวนกระแสเลยก็ว่าได้ค่ะ
นอกจากดวงชะตาที่ดีที่จะนำพาคนที่เกิดในปีมะเมียไปสู่ความสำเร็จแล้วนะคะ
ทั้งนี้ยังขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเมียด้วยค่ะ
เพราะว่าคนที่เกิดในปีมะเมียนะคะพื้นฐานดวงเป็นคนขยันเอาการเอางานไม่ค่อยย่อท้อต่อความยากลำบาก
และนี่แหละค่ะคือคุณสมบัติที่นำพาคนที่เกิดในปีมะเมียไปสู่ความสำเร็จ
ส่วนเรื่องการเงินก็ดีนะคะ เพราะว่าพองานดีแล้วเงินก็ย่อมดีตามไปด้วยค่ะ
คนที่เกิดในปีมะเมียนะคะมีโอกาสที่จะได้ลาบจากน้ำพักน้ำแรงลาบจากสองมือของคุณเองนะคะ
ส่วนลาบจากขันน้ำมนต์นะคะอันนี้ต้องรอไปก่อนนะคะก็คือคนที่เกิดในปีมะเมียเนี่ย
ในเรื่องของโชคลาภที่มาแบบฟุกอันนี้ยังหวังไม่ค่อยได้นะคะ
ต่อมาก็คือคนที่เกิดในปีกุลนะคะสำหรับคนที่เกิดในปีกุลค่ะดูภายนอกเนี่ยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าเงียบๆนะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แต่จริงๆแล้วเนี่ยโชคดีกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคนที่เกิดในปีกุลนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีเสือซุ่มเลยก็ว่าได้นะคะ
ดวงชะตาเนี่ยถือว่าดีอย่างมากมากนะคะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน
ไม่ว่าคนที่เกิดในปีกุลนะคะจะทำงานแบบไหนไม่ว่าจะเป็นทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเรียกได้ว่าดีหมดนะคะ
ถ้าสมมุติว่าคนที่เกิดในปีกุลเนี่ยหวังอะไรในเรื่องของหน้าที่การงานอันเนี้ยมีโอกาสที่จะสมหวังสูงมากนะคะ
สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในสามปีนักษัตริย์ผู้โชคดีนี้นะคะ ก็ไม่ต้องน้อยใจไปค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญสร้างกุศลนะคะเช่นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างค่ะ
เพราะว่าอันนี้สงฆ์จะส่งผลทำให้มีแสงสว่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ
ถ้าใครกำลังเจอทางตันก็จะได้เจอกับทางสว่างเจอกับทางออกของปัญหาค่ะ
หรือว่าการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว์นะคะ
เพราะว่าอันนี้สงฆ์จะส่งผลทำให้มีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ

คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่าน

บ๊ายบาย